อีกหนึ่งภาพแล้วกันเวลาผู้ปกครองเนี่ยไปส่งเด็กนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียน

แต่ละคนเนี่ยเขามีวิธีการบอกลาคุณพ่อคุณแม่ที่แตกต่างกันออกไป
แต่วิธีการของฝาแฝดคู่นี้ในการบอกลาคุณแม่แล้วจะเข้าโรงเรียนเนี่ย

คือเรื่องราวนี้นะเขามีผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก ไงที่ชื่อว่าครูเบิร์ต
แล้วทีนี้เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ไปก็มีคนมาแสดงความเห็นเยอะเลย
คลิปนี้นะครับคุณครูกิจธนานัทแถมสุขหรือว่าครูเบิร์ตนั่นแหละ
เป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้านทุ่งนาวิทยาจังหวัดอุทัยธานี
เป็นคนถ่ายไว้ขณะที่ยืนเวรอยู่หน้าโรงเรียนพอดี
เห็นแล้วมันประทับจิตประทับใจก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้
เด็กฝาแฝดสองคนนี้มีชื่อว่าเด็กชายพีรพลทองมีชื่อเล่นน้องฟิล
และอีกคนคือเด็กชายพิรพัฒน์ทองมีหรือว่าชื่อเล่นน้องฟิล์ม
อายุสิบสามปีอยู่ชั้นมหนึ่ง
หลังมีการเอาไปพูดถึงในโลกโซเชียลแล้วก็แห่ แชร์ กันเยอะอัน นี้อันนี้ ก็จะตี น้อง
คุณครูเบิร์ตก็มีโอกาสนะได้สอบถามกับน้องฟิลแล้วก็น้องฟิล์ม
ว่าเอ๊ะทำไมต้องทำอย่างนี้รู้สึกยังไง
บอกตรงบอกตรงเขินไหมเวลาทำอย่างนี้เขินไหม
นี่เนาะสองพี่น้องคู่แฝดนะ หนูรู้สึกยังไงลูกเวลาหอมคุณแม่ลูก?

ไม่รู้ว่าจะอายไปทำไมแม่ตัวเองแท้ๆครับ
อยากมีอะไรฝากบอกคุณแม่ไหม
ก็อยากจะบอกว่า รักแม่ที่สุดครับ
แล้วใครเป็นคนสอนหนูหอมหรือว่าหนูทำ
เองครับ ทำเอง ทำเองครับ
คิดว่าแบบเวลาโตไปอาจจะไม่ได้หอมแม่ก็ได้
เป็นไง ฟังแล้วทราบซึ้งนะ

นี่คือคำตอบของเด็กมหนึ่งนะฮะ ค่ะ

คุณลองนึกย้อนกลับไปตอนสมัยคุณเรียนนี้
เวลาผู้ปกครองไปส่งแล้วคุณทำไง?
อย่างนี้เลยนะ หอมแก้มคุณแม่เหรอคะ
ผมบอกแม่บอกว่าผมจะลงแล้วนะ ลืมอะไรเปล่า ลืมอะไรเปล่า ค่ะ อ่า แม่ก็เลยยื่นหน้าไปมายื่นแก้มไปแม่ หอมแก้ม ไม่ใช่ลืม
ค่าขนมหรือเปล่า ไม่มีตังค์

เหรอ ยื่นมือมาเดี๋ยวนี้เลย ตีมือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะตอนลงเนี่ยแม่เปิดประตูหรือใช้อะไรเขี่ยลงไป พูดตรงๆแม่ก็ถีบลงไป คุณแม่ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ว่าน้องเขาน่ารักเนาะน่ารัก